ยังคงตามกันต่อนะครับเรื่องประเด็นของฮาคีมอัลอาเรบี้ว่าจะได้กลับไปที่ออสเตรเลียเพื่อเล่นฟุตบอลหรือเปล่า
ซึ่งมีเรื่องราวล่าสุดว่าเกี่ยวกับการยืนยันนะครับว่าเป็นร่างของเขาจริงไหมครับ
เรื่องของฮาครีมก่อนแล้วกันนะครับโดยเครกฟอสเตอร์อดีตกัปตันทีมชาติออสเตรเลียซึ่งเป็นผู้นำในการเรียกร้องให้ปล่อยตัวฮาคิมอัลอาราบี
ต้นสังกัดของเขาทันทีที่ได้กลับไปครับทั้งวิดพื้นวิ่งเท้าเปล่า
ซึ่งปาสโกเวลก็ตอบกลับข้อความของฟอสเตอร์ว่า
สโมสรก็ยังรอการกลับมาของฮาครีมโดยได้ลงทะเบียนเป็นผู้เล่นหมายเลขห้า
ฤดูการ สองพันสิบเก้า ไปแล้วด้วยครับ
ขณะที่ทนายความฝั่งฮาครีมก็เปิดเผยว่าในสัปดาห์หน้าจะยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
ซึ่งกำลังรวบรวมหลักทรัพย์คาดว่าจะได้กลับมานะครับ
ได้มาจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่จะช่วยเหลือเข้ามา
รวมถึงหลักประกันที่เป็นบุคคลซึ่งยังเปิดเผยไม่ได้ว่าเป็นใคร
แต่ต้องเป็นบุคคลระดับสูงพอสมควร
แล้วก็ยินดีนะครับรับเงื่อนไขใส่กำไรข้อเท้า
หากจำเลยหรือว่าผู้ต้องหานั้นหลบหนีด้วยครับ